คุณผู้ชมคะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ
แล้วก็มีการตั้งโรงพยาบาลสนามกันขึ้น
ระบบไฟฟ้ามีความจำเป็นและสำคัญมากนะคะ
เตรียมความพร้อมในการจ่ายไฟ
พร้อมให้ความช่วยเหลือกับโรงพยาบาลสนามทุกแห่งเลยนะคะติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
การไฟฟ้านครหลวงพร้อมด้วยผู้อำนวยการไฟฟ้าเขตนนทบุรีและผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจบริการและคุณภาพไฟฟ้าได้ลงพื้นที่ตรวจสอบระบบไฟฟ้าเพื่อเตรียมความพร้อมจ่ายไฟฟ้าให้กับโรงพยาบาลสนามพิทักษ์ราชันเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครหรือโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดินสองโดยมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะให้ข้อมูล
โดยได้ติดตั้งเครื่องวัดไฟฟ้าตู้เมนไฟฟ้าและตู้เมนย่อย
เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการใช้ไฟฟ้าของโรงพยาบาลสนามพิทักษ์ราชัน
การไฟฟ้านครหลวงนะครับก็ได้ทุ่มเทเต็มที่
เมื่อทราบว่าคุณหมอ กำลังจะเปิดโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
ช่วงเวลากลางคืนในคืนที่ผ่านมา
แล้วก็ดำเนินการ ติดตั้งระบบไฟฟ้าอย่างรวดเร็ว
นะครับทางการไฟฟ้านครหลวงก็ยังส่งอุปกรณ์ที่จำเป็น
นะครับที่จะรองรับผู้ป่วยในโรงพยาบาลสนาม
กระดาษทิชชู่ผ้าขนหนูนะครับผ้าปิดตาหรือเจลแอลกอฮอล์
เพื่อที่จะให้ทางโรงพยาบาลสนามเนี่ย ได้อำนวย ให้กับผู้ป่วยต่างๆ
สนับสนุนจาก กระทรวงการคลังนะครับโดยกรมธนารักษ์

วัฒนะเนี่ยตั้งโรงพยาบาลสนามนี้ขึ้น
เพื่อแก้ปัญหาสถานการณ์ในปัจจุบัน
แล้วก็ไม่สามารถรับตัวเข้าโรงพยาบาลได้
ผู้ที่มีอัตราการตายสูงก่อน

รองรับโรงพยาบาลสนามอีกหลายแห่ง
อาทิโรงพยาบาลสนามสมุทรปราการรวมใจ ห้า
โรงพยาบาลสนามในสังกัดโรงพยาบาลราชพิพัฒน์